คุณผู้ชมข่าวต่อไปนี้เล่นไม่ว่านะแต่เล่นต้องถูกที่ถูกทางด้วย
คุณพ่อคนหนึ่งพาลูกสาวไปหัดเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่ริมถนน
ฟุตบาทจังหวะนั้นลูกเนี่ยล้มสเก็ตบอร์ดมันไหลลงถนน รถมอเตอร์ไซค์ขับมา

มอเตอร์ไซค์หายปลาร้าหักเลย

คือมันไม่ควรจะมาฝึกเล่นตรงฟุตบาท

คือเล่นไม่ว่าแต่อย่าทำแบบนี้เพราะเขาทำมาหากิน

อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็เนี่ยฮะบาดเจ็บสาหัสเลยคุณผู้ชม
นะฮะก็คลิปอาจจะมืดมืดหน่อยนะครับแต่เห็นชัดเจนว่ามีเด็กผู้หญิงกำลังหัดเล่น
แต่คุณพ่อนั้นก็ดูมือถือไปด้วยไม่ทันระวังครับนะลูกก็พลาด
หลังสเก็ตบอร์ดพุ่งไปกลางถนนจังหวะนั้นแกรฟฟู้ดขี่รถมาพอดิบพอดีก็เหยียบสเก็ตบอร์ดไป
ล้มสิครับทะไหลไปนู่นตึ้มล้มกระแทกพื้นไปเลย
เด็กกับพ่อรีบไปดูคนเจ็บก่อนค่อยเดินไปเอาเก็บสเก็ตบอร์ดก่อนอ่านเดินไปดูคนเจ็บอีกทีหนึ่งนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มของตั้งแต่วันที่เก้าที่ผ่านมาแล้วล่ะฮะเพิ่งจะมีการเอาไปโพสต์
คนที่โพสต์เป็นน้องชายของแกรปที่บาดเจ็บนี่แหละครับแล้วก็บอกว่า
ฝากเคสพี่ผมเป็นอุทาหรณ์ถึงคนที่เล่นสเก็ตบอร์ดทุกคนนะครับ
พี่ผมเนี่ยขี่แกรปกำลังหาเงินความเร็วในการขับรถสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ต้องขาหักหายปลาร้าหักมันไม่ใช่ที่เล่นเลยอยากให้เคสนี้เป็นอุทาหรณ์
อยากให้เข้าใจถึงคนใช้รถใช้ถนนด้วยว่าที่ไหนควรเล่นไม่ควรเล่น
ไม่ว่าคุณจะเล่นเก่งหรือเพิ่งหัดเล่นก็ตามไม่งั้นจะเป็นเหมือนเคสพี่ผม
นี่เขาโพสต์แบบนี้นะฮะทีมข่าวพยายามติดต่อไปถามข้อมูลเพิ่มเติม
จากน้องชายคนเจ็บนะแต่ว่าทางน้องชายคนเจ็บเองไม่อยากจะอะไรไปมากกว่านี้แล้ว
เนื่องจากว่าเด็กที่เล่นสเก็ตเนี่ยอายุเป็นเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าด้วยครับนะฮะ
ทางคู่กรณีก็แสดงความรับผิดชอบก็ชดใช้ค่ารักษาพยาบาลให้ทุกอย่าง
ก็อยากจะแค่โพสต์เตือนเอาไว้ว่าจะฝึกเล่นหัดเล่นมันจะมีที่เนอะ
เป็นลานที่เขาเอาไว้ฝึกเล่นหรือว่าสนามเด็กเล่นอะไรก็ตามที
ถ้าคุณพ่ออยากจะให้ลูกฝึกหาที่ที่มันปลอดภัย
ไม่งั้นคนอื่นอาจจะเดือดร้อนแบบนี้ก็ได้นะครับ